การเจรจาและการรับมอบหนังสือ
ของผู้บัญชาการตำรวจนครบานกลุ่มผู้ชุมนุม

จะยังไม่ทราบข้อมูลดังกล่าวนะคะ
แต่ว่ามีการส่งข้อความทางเทเลแกรม
บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบานนั้น
รับหนังสือที่มีการส่งให้นายกรัฐมนตรี

ขณะเดียวกันบรรยากาศที่บริเวณแยกนางเลิ้ง

ต้องบอกว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ยังคงมีการปักหลักอยู่ในพื้นที่
อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนะคะ
ก็ได้มีการ ทำกิจกรรมต่างนะคะ
ตอนนี้จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุม
ทยอยเดินออกมาจากบริเวณแยกนางเลิ้ง
จากบริเวณแยกสะพานชมัยมรุเชษแล้ว
ซึ่งเรายังไม่มีความชัดเจนนะคะว่า
จะเป็นการเดินทางกลับมาหลังจากยื่นหนังสือแล้วหรือไม่

เมื่อสักครู่นี้ได้ยินการประกาศว่ายุติการชุมนุม

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันค่ะว่า
มาเพื่อที่จะยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรี
การส่งข้อความของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมระบุว่า
การเดินเท้าจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้
ก็เพื่อที่จะกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงนามในหนังสือลาออกที่ประชาชนได้นำมาให้
โดยบอกว่าจะต้องออกเดี๋ยวนี้

ขณะที่ผู้ที่ออกมารับหนังสือก็คือ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ซึ่งในหนังสือที่มีการยื่นให้กับ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็มีการระบุว่าหนังสือนี้เขียนโดยประชาชน
ตามที่ข้าพเจ้าพลเอกประยุทธ์ได้ใช้อำนาจ
ในการเข้ามาปราบปรามแล้วก็ข่มขู่ประชาชนนะคะ
ตำแหน่งโดยทันทีเมื่อได้รับหนังสือ
จากกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันการชุมนุมในวันนี้นะคะ

ท่านพันธบทเอกกฤษณะพัฒนาเจริญก็บอกว่าการชุมนุมหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
เริ่มมีการข้ามสิ่งกิดขวางซึ่งทางเจ้าหน้าที่วางกำลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ฝากเตือนมายังผู้ชุมนุมที่กำลังกระทำการผิดกฎหมาย
จากช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการประกาศพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็เป็นมวลชนจำนวนมากขอย้ำว่าจำนวนมากนะคะ
เดินเท้าออกจากสะพานชมัยมรุเชษมาทางแยกนางเลิ้ง
มีการ ชูสามนิ้วนะคะเพื่อที่จะยืนยัน ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ส่งไปยังพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ข้อเรียกร้องสามข้อก็คือให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่ง
ซึ่งมีการยื่นหนังสือผ่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานไปในวันนี้ค่ะ
ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่แก้ไขในสภา
แต่เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูลที่ร่างโดยประชาชนนะคะ
และข้อที่สามก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน
ตลอดการเดินเท้ามาจากอนุสาวรีชัยสมรภูมินั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งวันนี้ไม่มีแกนนำนะคะ
มีการประกาศอย่างต่อเนื่องให้พลเอกประยุทธ์ และคณะลาออกจากตำแหน่งทันที
นี่คือเสียงเรียกร้องจากประชาชนมีการกล่าวแบบนี้
ตั้งแต่เดินมาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิจนกระทั่งถึงสะพานชมัยมารุเชษนะคะ
นี่ก็เป็นเสียงของกลุ่มมวลชนราศดรหกสามนะคะ
ที่มีการส่งสัญญาณไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มีการประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
โดยมีการประกาศในเทเลแกรมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะ
ว่าให้มีการยุติการชุมนุมณบัตรนี้
ประกาศยุติการชุมนุมก้าวถอยประยุทธ์คือต้องลาออก
นั่นคือข้อความในเทเลแกรมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
รวมไปถึงกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการตั้งเทเลแกรมขึ้นมา
เพื่อสื่อสารกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องค่ะ
เราจะเห็นได้นะคะว่าในส่วนของการเคลื่อนขบวนจาก
อนุสวรีชัยสมรภูมิมาประชิดธรรมเนียบรัฐบาลที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์
ไปจนถึงการที่ได้ยื่นหนังสือกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกผ่านด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เคลื่อนขบวนมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยุติการชุมนุมแล้วในขณะนี้ค่ะ
ที่เขาก็จะมีแนวร่วมอยู่หลายหลายเพจเนี่ยนะคะได้มีการประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตามภาพบรรยากาศสดเมื่อสักครู่นี้
ก็ได้เห็นแล้วว่ามวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
นี่เป็นเพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะ
ใช่ค่ะก็ประกาศยุติการชุมนุม
ประกาศยุติการชุมนุมก้าวถอย ประยุทธ์คือต้องลาออก
ก็คือก็ยืนยันเหมือนกับตัวแทนของเขาที่ไป ยื่นข้อเรียกร้อง
แล้วก็ประกาศจุดยืนเมื่อสักครู่นี้
แถว ใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
ว่าจะต้องลาออกภายในสามวันนะครับ